คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
คราวนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนที่ฉะเชิงเซา
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูกชายลูกสาว
แล้วดูสิกำลังจะเลี้ยวขวาแต่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงแซงขวามา
แล้วก็ชนอย่างจังนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกเหตุการณ์
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยแน่นอนค่ะทั้งสี่คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บ

ตอนที่พ่อกำลังจะไปส่งลูกสาวเข้าโรงเรียน
บริเวณถนนเรียบคลองลำหวายลิงที่ตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนเจ็บทั้งสี่รายเนี่ยคนที่เป็นคุณพ่อ
ก็คือว่าที่ร้อยตีสงัดฮวบสมบูรณ์อายุ สี่สิบหก ปีนะคะ
แล้วก็มีคนซ้อนท้ายสองคนเป็นลูกชายกับลูกสาว
ลูกชายสิบสองขวบลูกสาวเก้าขวบ
ส่วนอีกคันนึงก็คือนายนพัฒน์สิงห์กสิกรรมอายุสิบหกปี
ทีนี้พอกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ดูสิคะมีแผลถลอกปอกเปลือกตามร่างกาย
ก็ต้องทำแผลให้แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามว่าที่ร้อยตีสงัดก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูกชายลูกสาวไปโรงเรียน
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุผมก็เปิดไฟจะเลี้ยวขวาจะเข้าซอยปกติ
จู่มีรถมอเตอร์ไซค์ของนายนพัฒน์เนี่ยแซงขวาขึ้นมาพอดี
จังหวะนั้นแหละเลยเฉียวชนกัน
รถทั้งสองคันก็เสียหลักล้มจนมีคนเจ็บนะคะ
ตำรวจก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำที่โรงพัก
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ